คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะที่สกลนครค่ะ
อันนี้บอกไว้เลยใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเมาแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ย
ก็อย่าเมา หนุ่มสกลนครกับ หนุ่มชาวกัมพูชานะคะอืม
นายหยองเป็นชาวกัมพูชานายบุญมาเป็นชาวสกลนคร
บุญมาชวนหยองกินเหล้า กินเหล้ากันไปกินเหล้ากันมา อืม
บุญมาชักปืนมาขู่หยองจ่อหัวบ้างตบหัวบ้าง
องพยายามปัดป้องบอกอย่าทำอย่าทำ
สุดท้ายทนไม่ไหวโดนหาเรื่องไม่เลิกหยองฟิลขาด
จับบุญมากระแทกพื้นหลายหลายครั้งบุญมาตายเลยนะคะ

นี่เป็นภาพ
อันนี้แล้ว จดเบอร์เนี่ย

วงจรปิดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุตรงร้านค้าที่จุดเกิดเหตุนะคะ

คุณผู้ชมฟังนะเดี๋ยวจะได้ยินเสียงขวดเบียร์แตก

เสียงเครื่องขวดเบียร์นะคะห้าทุ่มสิบเอ็ดนาที
นายบุญมาเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นใส่กางเกงยีนขายาวนั่นนะคะ
เมื่อกี้ที่เดินไปทางซ้ายเนี่ยเดินไปทุบขวดเบียร์นะคะ
แล้วเดินกลับมาก่อนที่จะมาทะเลาะกับนายหยอง
คนนี้คือนายหยองคือคนก่อเหตุที่เป็นชาวกัมพูชานะคะ
ทุ่มสิบสี่นาทีนายหยองเนี่ยเดินมาที่ร้านเนี่ย
เดินเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินกลับออกไปไปเจอกับบุญมาหน้าร้าน อีกสองนาทีหยองกลับเข้ามาอีกรอบ

เจ้าของร้านนะคะบอกเนี่ยนายบุญมาเอาปืนมาจ่อหัวเขาอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนายหยองเดินกลับมาบอกเจ้าของร้านบอกโดนบุญมาเอาปืนจ่อหัว จนกระทั่งห้าทุ่มสิบสองนาทีจุดที่เลยหน้าร้านออกไปเนี่ยจะเห็นนายบุญมาเดินเซเซเพราะว่าเมาแล้วแต่ดูในมือนะคะนี่เห็นไหมเดินตุปัดตุเป๋เลย และสักพักหนึ่งหยิบอ่า ปืนขึ้นมานี่ ควักปืนออกมาแล้วค่ะเอาออกมาโชว์ แล้วก็เก็บปืนกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดินกลับไปที่ร้าน
โอ้ยเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วยังกลับไปนั่งดื่มเบียร์ต่อ
พี่อุ๋ย เนี่ยตูปัดตูเป๋สุดแล้วนะคะ
จนกระทั่งห้าทุ่มสิบห้านาทีเดินออกมาถือปืนอีก
จะไปหาเรื่องลูกค้าร้านของชำฝั่งตรงข้าม
ก็ได้หยองนี่แหละที่เดินตามไปติดติด
ตามไปห้ามพี่อุ๋ย ยองตามไปเอ้ยเมาแล้วกลับเถอะอย่าไปมีเรื่องเลย
หยองก็ห้าม แต่ช่วงเกิดเหตุนะคะมันพ้นรัศมีกล้องวงจรปิดไป
คือบุญมาพอโดนหยองห้ามเหมือนโดนขัดใจค่ะ
จะไปหาเรื่องฝั่งตรงข้ามก็เลยมาหาเรื่องหยอง
เอาปืนจ่อหัวหยองบ้างตบหัวบ้างชกบ้าง
องก็ปัดป้องเต็มที่แล้วจนมันไม่ไหวแล้ว
เป็นจังหวะที่ปัดป้องไปปุ๊บบุญมาเสียหลักล้มพอดี
หองได้ทีเอาเข่ากดท้อง มือข้างหนึ่งจับเอวกางเกงของบุญมา
มืออีกข้างจับคอเสื้อ แล้วยกฟาดพื้นนะคะ
เหวี่ยงกระแทกพื้นกระแทกพื้นเหมือนสติหลุดกันทั้งคู่แล้วอะค่ะ
บุญมาแน่นิ่งไปเลยแล้วชาวบ้านเขาวิ่งเข้ามาช่วยถึงได้รู้ว่า
อ้าว บุญมาตายแล้วอะค่ะคือหัวแตกแล้วก็เลือดออกนะคะ
หลังจากนั้นถึงจะเห็นกล้องวงจรปิดที่เป็นชาวบ้านเข้ามาห้ามดึงตัวนายหยองออกไป
ทีนี้มันมีจุดจังหวะหนึ่งที่ชาวบ้านเขาไปดูตรงจุดที่บุญมาเอาปืนไปวางไว้
ปืนที่เอาไปขู่อะค่ะ สรุปไอ้นั่นปืนปลอมด้วยนะพี่อุ๋ย ครับ อ่า
ไม่ใช่ของจริงด้วยค่ะเที่ยงคืนหนึ่งเที่ยงคืนสิบนาที
สพคูคศถึงได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่มาก็ปรากฏว่าเจอบุญมา
ในสภาพนอนหงายเสียชีวิตแล้วหัวแตกนะคะส่วนในหยองเนี่ยพลเมืองดี
เขาจับตัวเอาไว้ไปสอบสวนต่อก็รู้มาว่ามีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ไม่ได้มีที่อาศัยเป็นหลักแหล่ง ก็ถามว่าทำทำไมเขาบอกเขาทนไม่ไหว
เพราะว่าเขาพยายามเดินหนีก็แล้วปัดป้องก็แล้วก็ยังถูกหาเรื่อง
เพราะจะให้บุญมากลับบ้านเพราะว่าเมาหนักมากแล้ว

ว่าไอ้หมูมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน เขาตบพวกผมเลยมักมักเลยเอาอย่างเดียว อืม อืมเขาตบเขาตบเรา อ่า ตบเรานี่นะ แค่นั้น
แล้วผมละผมเอ้ยผมไม่เอา มาอีกแล้ว ผมก็ไม่ทนไม่ไหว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

หยองก็เลยอารมณ์โกรธสุดขีดนะคะจับตัวกระแทกกระแทกกระแทกพื้นจนเขาหัวแตกแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น
เธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์แล้วนะเธอไม่กล้าห้ามเพราะว่าเห็นว่าบุญมาก็มีปืนก็กลัวปืนมันจะลั่นจะอะไร
จนมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะวิ่งมาช่วยกันห้ามไว้แต่หยองเองก็ยังไม่หยุดนะคะกัดนิ้วนายบุญมาเอาไว้เลยอะ
จนมีคนตะโกนบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ ถึงได้หยุดนี่เนี่ยจังหวะเนี้ย เออนี่บุญมายังจะไปหาเรื่องเขาอยู่เลยนะเห็นไหม
นี่แหละค่ะ นายหยองเนี่ย เดินบอกกับเจ้าของร้านด้วยนะว่าเขาฆ่าคนตาย เธอเลยบอกอาใจเย็นๆสงบสติอารมณ์มันอาจจะเป็นการป้องกันตัวเดี๋ยวรอตำรวจมาแล้วว่ากัน
ตัวเจ้าของร้านเองเธอบอกเธอเห็นใจนายหยองนะ เพราะว่าเขาพยายามป้องกันทุกวิถีทางแล้วทั้งกันไม่ให้นายบุญมาไปหาเรื่องคนอื่นแล้วก็พยายามปัดป้องเดินหนีก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ว่านายบุญมาหาเรื่องไม่หยุดเลยอืม
ผู้ตายเสียหลักล้ม ล้มยอก็จับขา จับคอเสื้อจับหูกางเกง ฟาด
แล้วใครก็ห้ามไม่ได้แล้วเสียงอื้ออื้อแบบโมโหอะ
จับกระแทกอะโมโหอะโมโหเขาโมโหแล้วอะ พอเหตุการณ์มันจบลงแล้วยอบอกอะไรไหมครับ?
เขาก็เดินมามาบอกกับป้าว่า เขาฆ่าคนตายเขาบอกว่าใจเย็นๆนั่งก่อนนั่งสงบสติอารมณ์ก่อน
เราปกป้องเดี๋ยวตำรวจเขานั่นเองแหละเขาก็มานั่งแล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็นั่งรอ

ทางคดีเนี่ยตำรวจสภ.คูคตแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ก็ส่งตัวนายหยองฝากขังพรุ่งนี้ ส่วนร่างนายบุญมาตอนนี้ยังไม่มีใครมาติดต่อขอรับศพ
คือในหยองเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขารู้จักกันเขาเรียกว่านายยอ